คราวนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูหน่วยงานหลักที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมา
วันนี้เนี่ยข่าวดีสัญญาณบวกหลายอย่างทั้งระดับน้ำที่ลดลง
และเรื่องของการที่ไปตั้งศูนย์บัญชาการในโถงที่สามได้สำเร็จ
และการที่จะดำน้ำผ่านสามแยกเข้าไปให้ใกล้พัทยาบีชมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไปดูคลิปค่ะเป็นเวลาคลิปประมาณสักช่วงตีสาม
ทีมสนับสนุนหน่วยซิลเขากำลังเร่งลำเลียงสายยางขนาดใหญ่
คุณผู้ชมดูกระแสน้ำ
มันเชี่ยวมากจนเรานึกไม่ออกเลยว่านี่จะเป็นน้ำที่ไหลอยู่ในถ้ำอะค่ะ
แล้วหน่วยซิลเขาก็ต้องเร่งลำเลียงสายยางยาวใหญ่เหล่านี้
ฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแบบนี้ไป
เลียงขวดอัดอากาศที่ติดแท่งเรืองแสงระหว่างทางไปด้วย
กระแสน้ำบางช่วงเนี่ยมันก็มีนิ่งบ้างนะ
บางช่วงก็เป็นซอกหินแคบและบางช่วงก็ไหลแรงแบบนี้
ในคลิปถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะจะมีกระดาษสีขาวเขียนแปะอยู่ที่โขดหินด้วย
ซึ่งกระดาษแผ่นนี้เขียนว่าภาวนาจะเห็นเป็นคาถานะคะ
ก็มีการคาดเดาว่าเป็นคาถาที่ครูบาบุญชุ่มมอบให้หน่วยซิลเข้าไปภาวนาภายในถ้ำ
จะได้มองเห็น สิบสาม คนและช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีการยืนยันนะว่ามีคนแปะเอาไว้นานแล้วซิลเอาเข้าไปด้วยมีคนแปะทีหลังหรืออย่างไร ครับ
ส่วนระหว่างทางค่ะมีการนำขวดอัดอากาศไปผูกเอาไว้ในจุดต่างในระยะทุกยี่สิบห้าเมตร
หน่วยซิลได้ใช้เมื่ออากาศหมดรวมถึงสำหรับสิบสามคนด้วยเมื่อเจอตัวก็จะได้ใช้ในระหว่างทางการลำเลียงออกมา
นอกจากนี้ปฏิบัติการหลักเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ซิลแล้วก็กำลังพลจากกองทัพบกเขาวางแนวเชือกไปให้ถึงจุดที่เรียกกันว่าสามแยก
แล้วก็ลำเลียงเครื่องสูบน้ำเครื่องอัดอากาศถังออกซิเจนเข้าไปในถ้ำ
ตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าที่โถงสามจนสำเร็จ
เพราะว่าโถงสามเนี่ยสำคัญนะคะมันคือจุดแห้งจุดสุดท้าย
ก่อนที่จะต้องดำน้ำผ่านสามแยก แล้วก็เข้าถึงเนินดินในถ้ำที่เรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าพัทยาบีช
จุดที่เราคาดว่า สิบสาม ชีวิตรอการช่วยเหลืออยู่ที่นั่น
ครับเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นช่วงที่หน่วยซิลจะเข้าไปในโถงสามนะครับ
เป็นเส้นทางที่หน่วยซิลต้องมุดดำน้ำเข้าไปตามแนวเชือก
ใช้ถังออกซิเจนในการหายใจ
แต่ก็มีจุดน่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือน้ำเริ่มใสไง

แต่ก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ
ส่วนภาพนี้เป็นอุปกรณ์ที่ให้หน่วยซิลที่เข้าไปปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
ต้องใช้รัดข้อมือเพื่อส่งสัญญาณให้ฐาน
แล้วก็ยังเป็นเข็มทิศระบบดิจิทัล
ขณะที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ภายในถ้ำอยู่ใต้น้ำด้วยนะครับ

จะได้หากันเจอช่วยเหลือกันถูกนะครับ
เฟซบุ๊คไทยในวิซิลได้โพสต์คลิปภารกิจในถ้ำ
เป็นคลิปขณะเดินมุ่งหน้าโถงสามลุยน้ำบางช่วงผ่านซอกหิน
ตามแนวเชือกรวมทั้งการปักไม้พร้อมแท่งเรืองแสงตามเส้นทางที่ผ่านด้วย
โดยระบุว่าหน่วยซิลลงดำน้ำที่จุดแรก
หลังจากถึงห้องโถงสามเพื่อเข้าไปจุดที่เรียกว่าสามแยก
ปฏิบัติการนี้เพื่อวางแนวเชือกนำทางให้ชุดทำงานต่าง
แต่ไปได้ไกลจากห้องโถงสามแค่ประมาณสองร้อยเมตร
ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นไหลแรงมากจนมีความเสี่ยง
ต้องกลับมาปักหลักใหม่ที่ห้องโถงสาม

ทำสัญลักษณ์ไว้เอาไว้ให้กับหน่วยอื่นที่จะตามมาตอนหลังด้วย
นี่ขนาดมีไฟฉายหลายอันนะคะ

ทีนี้ช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงค่ะ
นักดำน้ำชุดที่หนึ่งเริ่มดำน้ำตั้งแต่เวลา
ตีสามห้าสิบแปดนาทีเข้าสู่ห้องโถงสาม
เชือกที่นำไปถึงสามแยก
และในเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีก็สามารถวางได้ระยะทาง สี่ร้อย เมตรแล้ว

รวมแล้ว ยี่สิบห้า ชีวิตที่ทำงานอยู่ภายในห้องโถงสาม
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ
วันนี้ตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าที่โถงสามได้สำเร็จ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติจะอยู่ตรงจุดนั้นหมดแล้ว

ระยะทางรวมกันทั้งหมดประมาณ สาม กิโลเมตร
และระยะทาง สาม กิโลเมตรนี้เป็นน้ำทั้งหมดค่ะ
รวมถึงสภาพก็ค่อนข้างจะมืดด้วย
ด้วยการใช้เชือกนำพาไปสู่จุดนั้นให้ได้
แต่ที่สำคัญก็คงต้องเน้นความปลอดภัยอยู่เหมือนกันนะคะ
โดยตอนนี้มีการระดมขวดอากาศเข้ามา
ในทุก๒๕เมตรของเชือก
ก็จะห้อยขวดอากาศอันนี้เอาไว้ตลอด
เพราะตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าที่โถงสามเรียบร้อยแล้ว
จะไม่ออกมาพร่ำเพลืออีกแล้ว

ไม่พบก็ไม่เลิกค่ะ

จากสามแยกไปพัทยาบีตนะครับ
วิธีการเนี่ยตรงนี้ก็มันเป็นน้ำหมดเลยนะครับ
มืดด้วยเป็นน้ำหมดเลยก็ลองคิด
ความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับความปลอดภัยเป็นสำคัญเราจะ
ดังนั้นเราจะใช้วิธี ตอนนี้เราก็ระดมขวดอากาศมานะครับ
โดยที่ทุก ยี่สิบห้า เมตรของเชือกเนี่ยเราต้องมีขวดอากาศเนี่ยผูกไว้ตลอดเวลานะครับ
ที่ผูกไว้อย่างนี้ก็เพื่อนักดำน้ำเนี่ยที่เราที่จะเข้าไปถึง น้องให้ได้นะครับ
น้องเด็กให้ได้เนี่ยเมื่อไปถึงแล้วเราจะต้องเอาอาหารไปให้เขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในการออกมาเราต้องหาวิธีนำนำออกมาไม่ใช่ใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรตรงเนี้ยดำข้าวดำออกดำข้าวดำออก
กันประมาณก็น่าจะประมาณสักสามกิโลนะฮะที่จะต้องดำแล้วมืดด้วยแล้วไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของขวดอากาศนะครับ
ทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
จะต้องลากสายโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อให้ติดต่อกับน้องได้นะครับ
เราทำงานเต็มที่ครับไม่เลิกนะครับเราไม่พบเราไม่เลิกครับ

เพื่อลำเลียงอุปกรณ์จากหน่วยต่างซึ่งประกอบไปด้วยทัพเรือภาคที่๓
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กรมสรรพาวุธทหารเรือ กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ศูนย์อนุรักษ์อุทยานใต้ทะเลจุฬาภรณ์จังหวัดพังงา
บริษัทเชฟรอนประเทศไทย แล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
แล้วก็เวลาห้าโมงสิบนาทีก็มีการลำเลียงอุปกรณ์เหล่านี้จากสนามบินแม่ฟ้าหลวงไปที่ถ้ำหลวงค่ะ
ปัจจุบันนักดำน้ำของชุดช่วยเหลือแล้วก็ค้นหารวมทั้งนักดำน้ำของตำรวจน้ำและทีมดำน้ำต่างชาติ
ดำเนินการว่ายน้ำสลับดำน้ำแล้วก็ปีนตามแนวผนังถ้ำพร้อมแบกขวดอากาศสำรอง
เพราะว่านักดำน้ำต้องใช้อากาศมากกว่าการดำน้ำปกตินะคะ
ก็ทั้งฝากระแสน้ำและฝาความมืดในถ้ำไปวางเส้นเบสไลน์ให้ได้ระยะทางมากที่สุด
ซึ่งก็อย่างที่เรารายงานไปว่าใกล้สามแยกเข้าไปทุกทีแล้วด้วยนะคะ

ถ้าท่านผู้ชมดูภาพที่เห็นคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงเมื่อช่วงเย็น
ท่านบอกว่าโดยทางเทคนิคท่านก็เรียกไม่ถูกนะว่ามันคืออะไร
เอาเป็นว่าถ้านักดำน้ำเขาดำไปแบบนี้
แล้วเป็นช่วงที่เขาหมดอากาศหมดอากาศในถังออกซิเจนของเขาเนี่ย
เขาสามารถที่จะหยิบแล้วก็เอามาใช้ได้ทันที
คือย้อนกลับมาตรง ยี่สิบห้า เมตรอาจจะเลยมานิดหน่อย
ก็คือใช้ถังอากาศตรงนั้นได้เลยไม่เสียเวลา
หรือถ้าเขาโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อจะหายใจเอาอากาศได้เองก็โอเค

ถ้าจุดไหนที่เขาไม่ไหวแล้วหรือว่าอากาศมันน้อย
เขาก็เอาจากถังออกซิเจนตรงนี้เข้ามา
เหมือนกับว่าเขามีจุดที่จะไปเติมอากาศของเขาได้ตลอดเวลา
พักทุกยี่สิบห้าเมตร

จะให้แบบอากาศหมดไม่ไหวแล้วเราดำย้อนกลับไปเอาออกซิเจน

คือบางทีถ้าระยะทางมันไกลมากย้อนกลับมามันก็ไม่พอเหมือนกันนะคะ ครับ
ใครเป็นคนวางแผนปฏิบัติการแบบนี้นะผมว่าต้องชื่นชมจริงนะ
คือต้องบอกว่าระยะทางบางคนอาจจะมองว่าแปดร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลเมตร
เทียบกับการเดินการวิ่งแล้วมันไม่น่าไกลเลย
แต่กับการดำน้ำถือว่าไกลมากเพราะเราต้องใช้อากาศมากกว่าปกติ
การวางแผนแบบนี้แหละทำให้เราสามารถไปถึงจุดที่ปกติแล้วดำน้ำใช้ถังปกติไปไม่ถึงได้
อันนี้เป็นปฏิบัติการหลักนะครับที่อยู่ภายในถ้ำนะฮะด้วยการดำน้ำลุยน้ำไปตามหาให้เจอ